อีกเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะหนุ่มฟาร์มเห็ดอุดรธานี
จำได้ไหมที่ พาสาวคนสนิทเนี่ยไปเคลียร์ปัญหาหัวใจในห้องนอน

แต่แล้วก็มามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมีความชอบพอกันกับผู้หญิงอีกคนนึง
มาเคลียร์ปัญหาใจกันสุดท้ายก็เอาปืนเจาะยิงเขา
ตอนนี้อาการเขายังสาหัสอยู่เลยนะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ
เพราะว่า ภรรยาของหนุ่มที่ก่อเหตุคนนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอ
นายสุพรรณขันทวงคนงานฟาร์มเห็ดเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีภรรยาอยู่แล้ว
แล้วก็ไปมีคนอื่นมีกิ๊ก พอมีกิ๊กเสร็จปุ๊บทะเลาะภรรยา
ทะเลาะภรรยาเสร็จปุ๊บเอาไล่ภรรยาออกจากบ้าน
ตอนนี้ภรรยาหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วตัวเองเนี่ยไปเคลียร์ปัญหาใจกับกิ๊ก
ก็ยิงกิ๊กที่ว่าคือนางสุภาลักษณ์เชื้อกลางใหญ่นะคะ
ยิงจ่อยิงจนเธอบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงตัวเองตายคาบ้านนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าภรรยาคือนางยุวดีขันทวงอะ หายตัวไป อืม
ยังหาตัวไม่เจอซึ่งญาติคาดว่าอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ
พ่อและแม่ของนายสุพรรณเล่าทั้งน้ำตาคุณผู้ชมบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ลูกชายไปขนมาให้ฟาร์มเห็ดที่จังหวัดบึงกาฬแต่ว่าโทรศัพท์กลับมาเคลียร์กัน
เพราะว่าตามหานางยุวดีหรือว่าลูกสะพ้ายเนี่ยไม่เจอ พ่อแม่ก็หวั่นเหมือนกันว่า
มันไปฆ่าเมียหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
นายสุพรรณไปกราบขอขมาพ่อแม่ที่บ้านค่ะ ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคนสร้างเองจะแก้ปัญหาเอง
ซึ่งพ่อแม่ก็งงอะคือเหมือนมันไม่มีปีกไม่มีขลุย
อยู่ลูกก็มาก้มกราบบอกขอโทษ
ตอนนี้เป็นห่วงลูกสะพ้ายมาก ที่ผ่านมา
ลูกชายอยากจะหย่ากับภรรยาคือตั้งแต่พอมีกิ๊กก็พยายามจะอยากจะหย่ากับภรรยานะคะ
ภรรยาเองก็ไม่ยอมแม่เองก็ห้ามไว้
เพราะว่าถ้าลูกเนี่ยอยากจะไปอยู่กับกิ๊กหรือว่านางสุภาลักษณ์เนี่ย
ก็จะให้ลูกสะพ้ายอยู่ด้วยเพราะพ่อกับแม่รักลูกสะพ้ายคนนี้
หลังจากนั้นค่ะลูกชายก็ไปหานางสุภาลักษณ์แล้วก็ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
นายลือชัยมัธวาสพี่เขยนายสุพรรณก็บอกนะคะว่าญาติอะ ไปหาหมอดูด้วยนะ
ให้ไปตรวจดวงชะตา หมอดูยืนยันบอกว่าโอ้ภรรยาเสียชีวิตไปแล้วล่ะ
ศพถูกฝังไว้ใกล้กับหนองน้ำซึ่งญาติและตำรวจเขาก็อ่าลองไป
ตามที่หมอดูบอกยังไม่เจอนะคะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น
คิดว่านะอันนี้คาดการณ์จาก รายละเอียดที่สอบสวนกันมา
คิดว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือนายสุพรรณคนนี้
คงถูกบีบจากทั้งสองฝ่ายแหละ ทั้งจากภรรยาของตัวเอง อืม ครับ
แล้วก็จากกิ๊กด้วย แล้วประเด็นคือกิ๊กคนใหม่หรือว่านางสุภาลักษณ์เนี่ย
ท้องค่ะ ท้องด้วย อ๋อ หมายถึงท้องกับตัวเขาเองอะนะ
ก็เลยอาจจะบีบบังคับให้หย่ากับภรรยา เออ แล้วมารับผิดชอบตัวเขา
ฝ่ายพอเขาเขาก็จะไปหย่าให้นะแต่ภรรยาไม่ยอมครับ
แม่เขาเองก็ไม่อยากให้หย่าเพราะว่ารักลูกสะพ้ายคนนี้
ก็เลยอาจจะกดดันจนเกิดเป็นเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชะกาดเทียมวงผู้กำกับการสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
นายสุพรรณกับภรรยาเนี่ยไม่มีลูกด้วยกันบ้านก็อยู่ใกล้ฟาร์มเห็ดนี่แหละค่ะ
คืออย่างที่บอกไปว่าย้ายมาทำงานเนี่ยมาทำงานที่ฟาร์มเห็ดด้วยกันนะ
สองสามีภรรยานายสุพรรณกับนางยุวดี
แล้วปรากฏว่านางสุภาลักษณ์น้องสาวของเจ้าของฟาร์ม
เขาแต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพแล้วปรากฏว่าแยกทางกับสามี
ก็เลยเดินทางกลับมาหาพี่สาวที่อุดรธานีมาช่วยทำฟาร์มเห็ด
ก็เกิดปิ๊งรักกัน ก็เลยทะเลาะกันเป็นประจำนะคะ
ระหว่างนายสุพรรณกับภรรยาของตัวเอง
สองสามวันก่อนญาติก็เล่าค่ะว่านายสุพรรณไปขอหย่านางยุวดี
แต่นางยุวดีไม่ยอมหย่านายสุพรรณเลยบอกว่า
งั้นออกไปไล่ออกจากบ้านเลยนะ บอกให้ออกไปอยู่ที่อื่น ครับ
นางยุวดีก็ไม่ยอมไปค่ะจนเนี่ยแหละอย่างที่บอกหายสาบศูนย์
หายไปโดยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะซึ่งก่อนเกิดเหตุ
นายสุพรรณก็โทรบอกญาติก่อนด้วยนะบอกว่าจะไปมอบตัวกับตำรวจ
ญาติก็งงอีกเหมือนกันเพราะมันไม่มีปีกมีขลุยว่า
เอ้าแล้วอยู่ดีไม่ว่าดีจะไปมอบตัวกับตำรวจทำไม
มันเกิดอะไรขึ้นอืมอืมและหลังจากนั้นแหละ
เขาก็กลับไปหานางสุภาลักษณ์แล้วก็เกาะเหตุสลดเลย
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคิดว่าตอนนี้นางยุวดี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสุพรรณน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แต่ยังไม่รู้ว่าศพอยู่ที่ไหนตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังเร่งค้นหาอยู่นะคะ
ส่วนนางสาวสุภาลักษณ์ที่ถูกยิงที่ว่าเป็นกิ๊กสาวเนี่ยนะ
ก็ยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่อาการยังคงวิกฤตอยู่ค่ะ
หมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ากระสุนถูกจุดสำคัญบนใบหน้า
นี่แหละฮะเรื่องของความรักตอนที่รักอะไรมันก็หวานหอมไปหมด
แต่พอเลิกรักทุกอย่างมันก็ดูขมขื่นดูขัดใจไปหมด